ต้นด้วยข่าวใหญ่สะเทือนวงการศรีกากี ตามกันมาสองวันละ ค่ะ ร้อยสี่สิบล้าน
พนันแก๊งพนันออนไลน์ ความรักของเป้ที่ยิ่งใหญ่
ใช่ไหมไปแจ้งความให้จับตำรวจอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดชนบุรีกับพวกนะครับ ความคืบหน้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร ที่มาดูแลคดีนี้เองนะครับ
เปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจนะฮะ
ถูกแจ้งความว่าไปตบทรัพย์ไปเรียกรับทรัพย์สิน๑๔๐ล้านบาท
จากคนที่ทำเว็บพนันออนไลน์
โจ๊กยืนยันว่าขณะนี้มีหลักฐานเอาผิดตำรวจทั้งหมดที่สิบคน
ที่ถูกแจ้งข้อหาได้นะฮะทั้งสิบคนก็ตามนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นำโดยพลโนตรีกัมพลลีลาประภากร ลีลาประภาพรนะฮะอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ตอนนี้ถูกย้ายออกมาแล้วนะครับที่เหลือก็นี่แหละฮะเป็นนายตำรวจคนต่างนะครับ
รวมทั้งมีพลเรือนอยู่สามคนนะครับตำรวจนี่สิบนะฮะที่บิ๊กโจ๊กบอกนะครับ
แล้วก็มีพลเรือนสามคนคือนายพิสิทธิ์หรือว่าในต้นนะฮะมีนายวีระหรือในบอย
บอยนี่คือคนที่ไปบอกกับเป้ใช่ไหมคนที่ทำเว็บพนันออนไลน์ค่ะ
บอกมึงอยู่เฉยเนียนกริ๊บพี่เคลียร์ให้จบแล้ว นี่ จ่ายเงินที่ต้นเลย
ตอนนี้ก็มีอีกคนนึงที่ถูกแจ้งข้อหานะครับก็คือนางสาวรัฐดาวัน

หนีไปต่างประเทศนี่สองยังอยู่ในไทยหนึ่ง
แต่วันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าทั้งสามคนหนีออกนอกประเทศไปหมดแล้วนะฮะ

นี่นะครับท่านผู้ชมครับอ๋อยังเหลืออีกคนนึงคือรัฐดาวันนะฮะที่ยังอยู่คาดว่ายังอยู่ในไทย
แต่ถ้าไม่มามอบตัวจะประสานกับประเทศปลายทาง
ซึ่งคาดว่าหนีไปอยู่แถวกัมพูชาให้ติดตามจับกลุ่มตัวต่อไป
ส่วนทางต้นอยู่กัมพูชาบอยอยู่สิงคโปร์นะฮะ
ส่วนรัฐดาวันเมียของบอยเนี่ยยังอยู่ในไทยนะครับ
จากการสอบปากคำกลุ่มคนที่เป็นตำรวจที่เป็นผู้ต้องหา
ที่ถูกแจ้งข้อหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
สิบ สิบนายก็ต้องเกินห้านะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ขณะเดียวกันทางพลตำรวจรีกัมพล ซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ตอนนี้ปฏิเสธในการให้การกับพนักงานสอบสวนจะขอเขียนเป็นถ้อยคำรายงาน
เป็นลายลักษณอักษรส่งให้พนักงานสอบสวนภายในห้าวัน
ผู้การก็ขอไปทำคำให้การมาแล้วก็จะส่งคำให้การมาภายในห้าวัน
นอกจากเมื่อวานนะฮะแต่ว่าส่วนผู้ต้องหารายอื่นเนี่ย
ก็ให้การรับสารภาพหมดแล้วนะครับสรุปแล้วเนี่ยยังมีเพิ่มเติมอีกนะครับ
ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับยังมีตำรวจที่เกี่ยวข้องอีกนะ
ยังมีพลเรือนที่เกี่ยวข้องอีกนะครับนะซึ่งจะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ที่จะขยายจากส่วนนี้ไปส่วนผู้ต้องหาที่เป็นสามคนนะ
ที่ออกหมายจับไปแล้วก็คาดว่า น่าจะติดต่อขอเข้ามอบตัวนะครับ

แต่ถ้าไม่มอบตัวก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าเอ่อ
หลบหนีไปไหนบ้าง ทีนี้มีชื่อของตำรวจนายหนึ่งนะครับ
คือพันตำรวจเอกนรงฤทธิ์วาพันสุรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ตอนแรกเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มของตำรวจที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะครับ
ค่ะ แต่วันนี้ไม่มีไม่มีรายชื่อแล้วนะครับ อ้าว

เดี๋ยวต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
ถ้าพบว่ามีความผิดเนี่ยนะฮะพบว่ามีส่วนร่วมด้วย
ขณะเดียวกันจุดเริ่มต้นของคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันจะมีการร่วมมือกันระหว่างตำรวจกับพลเรือนใช่ไหม

แล้วตำรวจก็ไปเห็นดีเห็นงามด้วย
ชุดที่ไปจับเป้ที่คลองสามวาที่บ้านเนี่ยตอนแรกผมก็เอ๊ะตัวย่อแปลกชุดอะไร
ชื่อจริงคือชุดเฉพาะกิจศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสปอส.
เดี๋ยวโทษนะคะ ตั้งกันเองก็ได้เหรอคะ เหมือนเป็นชุดปราบปรามพิเศษอ่าแต่
ในการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกตำรวจเข้ามาทำงานในชุดนี้เองด้วย ไม่ใช่ผู้การกำพลเลือกนะ โอ้โห
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็จากตำรวจไปใช้คนเหล่านี้ คนเหล่านี้ถึงยิ่งใหญ่กว่าผู้กำกับโรงพักนะครับ วันนี้คน
กลุ่มนี้เนี่ยถ้าไปถามตำรวจในภาคสองนะฮะถามชาวบ้านหรือตำรวจในภาคสองนะตำรวจในภาคสองเขารู้หมดนะฮะว่าคนกลุ่มนี้ ใหญ่กว่าผู้กำกับโรงพักในภาคสองแล้วสามารถสั่งผู้กำกับได้ นะครับนะเพราะฉะนั้น การที่ คนเหล่านี้มีบทบาทมีอำนาจก็เนื่องจากตำรวจไปให้อำนาจเขา นะครับ
นะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นนอมินี นะก็ไล่ล่าเงินด้วยนะแล้วเอาเงินมาแบ่งตำรวจ
นี่วิธีการเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นหน้าเสือว่างั้นเถอะนะครับก็เป็นนอมินีนะครับ
ทำแบบนี้ถือว่าหยามตำรวจมากนะคะ
นิวโชว์นะบิ๊กโจ๊กบอกนิยามสั้น ก็คือตำรวจเนี่ยใช้โจรเป็นเครื่องมือ
แน่ใจนะว่าไม่ใช่โจรใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือ
แล้วพอไปรีดเงินจากก็พวกสีเทาอะใช่ไหม
สุดท้ายพวกสีเทาก็แบบอุ๊ยไม่ไหวแล้วไปแจ้งความดีกว่า
ทีนี้ไอ้วลีเด็ดที่บอกเป้รักผู้การเท่าไหร่ ให้เป้เขียนมาเลย
ที่ในเป้เขาไปแจ้งความแล้วให้การเอาไว้เนี่ยนะฮะ
พร้อมกับอดีตผู้การชนบุรีก็ยื่นกระดาษให้เป้ไปเขียนจำนวนเงิน
แต่ว่าเป้ให้การบอกไม่ได้เขียนจำนวนเงินลงกระดาษ
ตำรวจก็พาในเป้ไปห้องซักถามแล้วให้ไปคุยกับต้นกับบอยแทน
ก่อนจะมีการต่อรองเรื่องจำนวนเงินกันในการรีดทรัพย์ตบทรัพย์เนี่ยนะครับ
แล้วก็นัดหมายจ่ายเงินกันอยู่ห้าสถานที่ รวมแล้วก็ร้อยสี่สิบล้านใช่ไหม
โจ๊กบอกว่าตอนนี้กำลังขยายผลอยู่นะครับ
โดยเฉพาะเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท ที่มันเป็นเงินสดทั้งนั้นน่ะ

เดี๋ยวต้องเรียกในเป้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะเป้จะรู้ว่าเอาเงินไปให้ใครบ้าง
ถ้าโอนมันยังพอรู้นะใช่ไหม
ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าโอนออกโอนเข้า
ตรงไหนยังไงต่อ แต่นี่เขาใส่กระเป๋าไงเอาเงินสดหิ้วไปให้อะ ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมาชุดพิสูจน์หลักฐานได้นำกระเป๋าเดินทาง
ซึ่งเคยใช้ใส่เงินของกลาง ยี่สิบแปด ล้านบาท นี่นะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีเงินในกระเป๋าแล้วนะครับ
โดยซุกซ่อนอยู่ในถุงดำใบใหญ่นะตอนที่ใส่กระเป๋าไปนี่ฮะสองใบนี้นะครับ
ตำรวจเอามาตรวจหาลายนิ้วมือแฝงนะครับเพื่อจะดูว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
เกี่ยวกับการนัดหมายจ่ายเงินตรงนี้มีรายงานว่าไปจ่ายกันที่เชียงรายนะฮะ
ล้านบาทนะครับเดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลต่อ
ซึ่งณขณะนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่า มีตัวละครใหม่แน่นอน
เกี่ยวข้องกับขบวนการรีดไถเงินชุดนี้เนี่ยนะครับ
โดยยังมีตำรวจที่เกี่ยวข้องอีก สี่ห้า นายและพลเรือนอีก สี่ห้า คนด้วยกัน
ทีนี้เราได้ข้อมูลนะคะจากทีมข่าวทีมคณะทำงานของบิ๊กโจ๊กอะค่ะ
บอกว่าที่มากระเป๋าเดินทางใส่เงินยี่สิบแปดล้านบาทนี้เนี่ย
คือหลังจากที่ในเป้ถูกเรียกเงินรีดไถเพิ่มเป็น๑๔๐ล้านใช่ไหมคะ
เป้ก็ติดต่อไปยังเครือข่ายเว็บพนันที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือที่เมียนมาร์
โอนเงินยี่สิบแปดล้านบาทผ่านบัญชีม้าให้หน่อย
แล้วให้เจ้าของบัญชีถอนเงินทั้งหมด
บรรจุใส่ในกระเป๋าเดินทางใบนี้
ก่อนจะจ้างวานให้พยานทั้งสี่คนที่เดินทางมาสอบปากคำในวันนี้
ส่งมอบกระเป๋าให้ตำรวจที่เป็นเครือข่ายของผู้การชนบุรีค่ะ
ก็นัดหมายส่งมอบเงินกันที่วัดแห่งหนึ่งจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งพยานทุกคนที่เดินทางมาสอบในคืนนี้
ก็ถูกปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ชุดคลี่คลายคดีไปเก็บหลักฐานมาได้
ถึงได้มีการขยายผลแล้วก็เชิญตัวมาสอบปากคำค่ะ

ไม่รู้จริงว่าเงินยี่สิบแปดล้านนี้เป็นเงินที่ถูกรีดไถ
เข้าใจว่าเป็นค่าพระเครื่องเพราะไปส่งมอบกันที่วัด

ก่อนที่ตำรวจจะเปลี่ยนถ่ายเงินออกจากกระเป๋าใบนี้

แล้วก็คืนกระเป๋าใบนี้ให้กับพยาน
วันนี้เขาก็เลยมีการมาส่งมอบเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนะคะ ด้านตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็นำรถตู้หรูยี่ห้อโตโยต้าเอาผาดสีดำทะเบียนป้ายแดงกสามแปดสามหนึ่งพระนครศรีอยุธยาคันนี้ค่ะ
มีการตรวจยึดได้เมื่อคืนหลังจากที่รถถูกจอดทิ้งไว้หน้าร้านคาแคร์

ตำรวจจะตรวจหาลายนิ้วมือแฝงพร้อมทั้งตรวจสภาพรถตู้ด้วยนะคะ
ว่ามีความเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับนายบอยผู้ต้องหาในคดีนี้หรือเปล่า
ส่วนข้อมูลอื่นเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผย
แต่ถ้ารู้ข้อมูลเรื่องของการถอนเงินเรื่องของบัญชีม้าเนี่ย
ก็น่าจะตามได้ไม่ยากเนอะว่าวันนั้นเนี่ยมีใครถอนเงินสดยี่สิบแปดล้านบาทบ้าง
คงไม่ใช่จำนวนที่คนถอนกันทุกวันอยู่แล้ว
คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะ

ที่ตำรวจชุดที่ว่าในบอยเขาไปตั้งร่วมกับผู้การกัมพลอะ

อ่าสปอศนะฮะไปค้นอยู่สามจุดด้วยกัน
จุดเนี่ยไม่เจอใครนะทีแรกจะมีในกันกับในต๊อปอะไรด้วย

แต่จุดหนึ่งคือในเป้เนี่ยเจอนะฮะ
ที่บ้านที่คลองสามวา
ซึ่งเป็นการทำเว็บพนันออนไลน์ใช่ไหมเป้เนี่ยนะ

จนผมต้องแบบโอ้โหไปพาไปเจอ

นี้ไปเจอต้นเจอบอยอีกจนผมแบบแจ้งความดีกว่า
ร้อยสี่สิบล้านแล้วอะมันมีหลักฐานตรงไหนยังไงบ้าง
นี่เหรอ อันนี้ตอนค้นบ้านแน่เลยใช่ เขาบอกเขามีกล้องวงจรปิด
นี่ตอนค้นบ้านแต่มันมีตอนพาเป้ไปที่ไปสถานีตำรวจภูทร
ชนบุรีใช่ไหม บ้านของเป้อยู่ที่คลองสามวา
พื้นที่สอนอคันนายาว อ่าก็ต้องถูกจับไปโรงพัก
โดยตรงแล้วเนี่ยความจริงถ้าถ้าเจออย่างนี้ต้องพาไปโรงพัก
ใช่ค่ะ แต่นี่พาไปที่ชนบุรี นะฮะ โอ้โห
นี่ครับกล้องวงจรปิดในกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่ยี่สิบสามพฤษภาคมตอนช่วงดึกแล้วนะฮะ
ความจริงไปจับช่วงบ่ายนะครับ
ตำรวจนอกเครื่องแบบนำตัวในเป้มาฮะ
เป้สวมเสื้อสีขาวด้วยครับทุกผู้ชมครับ
เหมือนในคลิปที่บ้านเขานั่นแหละนะครับ ค่ะ
คือมากับตำรวจกลุ่มหนึ่งตามสำนวนเนี่ยในเป้บอกว่า
ออกมาจากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีตอนห้าทุ่ม
แล้วถูกพาไปสพบังละมุงต่ออีก
ก่อนหน้านี้ช่วงสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
นี่ฮะอันนี้คือก่อนที่จะเป็นช่วงไปสพบังละมุงนะอันนี้ตอนเย็นเย็น

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพตำรวจนอกเครื่องแบบนำตัวในเป้ขึ้นไปบนชั้นสอง
จะเห็นขาในเป้อยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะ
ชั้นสองนั่นคือห้องทำงานของพลตรีกัมพล ภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ค่ะที่ไปเจอประโยคเด็ดใช่ไหม
นั่นแหละเป้รักผู้การเท่าไหร่
เป้เขียนมา เป้ไม่เขียนไม่เขียนก็ไปเจอต้นกับบอยก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้ต้นกับบอยบอกเองว่าต้องเขียนอะไร
นี่ฮะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
ปรากฏภาพในต้นนายพิสิทธิ์คณิสรพานี สวมเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ
นี่ต้นต้นมาแล้วต้น ต้นมาที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
แล้วมีตำรวจเดินประกบคู่เข้ามาด้วย
นี่ฮะจากนั้นจะมีตำรวจนำของกลางที่ตรวจยึดจากบ้านของเป้
แถวคลองสามวากรุงเทพเนี่ย เข้ามาที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีอีก
ซึ่งตามสำนวนเนี่ย ระบุว่ามีการต่อรองกันเกี่ยวกับเรื่องเงิน
รีดไปรีดมาเนี่ยมันสูงไปถึง๑๔๐ล้านบาทนะ
เขามีการพยายามขอต่อรองใช่ไหม ใช่ค่ะก็ตอนแรก เป้บอกยี่สิบ อื
ต้นบอกขอเติมเลขหนึ่งข้างหน้าแล้วกันเป็นร้อยยี่สิบ
ก็เลยต่อไปต่อมาจนเหลือหกสิบห้า หกสิบห้านึกว่าจบตรงนี้
ไม่ไปรีดเพื่อนคนอื่นต่อรีดอีกทีละยี่สิบล้านยี่สิบล้าน
สิบล้านห้าล้านคือรวมทั้งหมดก็ร้อยสามเอ่อร้อยสี่สิบล้านนะคะ ไม่จบสัก
ทีเป้เลยบอกงั้นผมแจ้งความดีกว่า แต่ไปแจ้ง ใช่ค่ะ
นู่นสพคูคศปฐุมธานี เหมือนกับเขา อ่า

รู้สึกไว้ใจเขาเลยไปแจ้งความตรงนั้น แล้วก็เขา ใช่ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งต่อทางบิ๊กโจ๊ก ก็เลยไป อืม
จับกันนะครับ ก็มีคลิปที่ตำ

กสถาน เสร็จแล้วเขา
ก็พาขึ้นรถตู้นะฮะ ขึ้น
รถตู้นี่ซึ่งความ

รถตู้

แจมืออยู่

ทุ่ม ก็คือหลัง

เห็นพลโนตรีกัมพล

ยศ ครับ

โทรหาท่านผู้จัดการผู้จัดการตำรวจภูธรภาค
สอบด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ท่านผู้บัญชาการก็มอบหมาย พี่เอกนะครับพี่เอกให้มาร่วมกับ ทางทางทางผมซึ่งเป็นตัวแทนของ

เจ้าของคดีนะครับที่จะมาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดภาพวงภาพ

จำเป็นจะต้องตรวจยึดเซิร์ฟเวอร์ไป นะครับ

ตรวจยึดนะครับ ไม่ใช่ตรวจค้นพี่ตรวจยึดตรวจยึด นะครับ
เอาให้เขาซื้อเนี่ย เอาเอาตัวนี้ครับพี่เอาตัวนี้

การภูทรจังหวัดของท่านนะ

ก็เอ้าตรงกับคำให้การของเป้นี่เป้บอกผมไปตรวจถูกจับที่บ้านวันนั้น
ตอนบ่ายแล้วก็พามาตอนกลางคืนมีใครเข้าออก
มีต้นมีอะไรเข้ามาตอนนั้นอะ ก็เห็น หมดเลย อืมก็เห็นหมดเลยอืมอะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะเราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เขาบอกว่าเขารู้จักกับในเป้
แล้วก็บอกว่าเขารู้หมดแหละว่ากระบวนการการทำเว็บออนไลน์ลูกข่ายคนร่วมมือของในเป้
เขาดำเนินการอะไรยังไงแบบไหนแล้วก็ให้ข้อมูลมาใช่ไหมคะ
ว่าในเป้เนี่ยมีพฤติกรรมชอบคมคูอวดรวยแอบอ้างรู้จักคนมีอิทธิพลหลายคน
นักการเมืองเอ่ยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เอ่ยแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาพูดชื่อนี้ขึ้นมาคือชื่อผู้การแต้ม
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้พฤติกรรมข่มขู่อวดรวยแอบอ้างนี้แหละที่ทำให้คนเชื่อ
คนที่ว่าคือลูกขายเว็บพนันที่ซื้อระบบจากในเป้ไปหลงเชื่อว่าในเป้ใหญ่จริง

ใช่ นอกจากนี้เป้ก็ถือว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่นะคะ

คือขายระบบให้คนที่สนใจซื้อเอาไปทำเว็บพนัน
ราคาตั้งแต่หลักห้าแสนถึงหลักล้านอะ เออ เหมือนกับเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าถ้าคุณอยากทำคุณก็มาซื้อต่อจากผมไปเลย ถูกระบบรันมาให้เรียบร้อยแล้วคุณแค่จ่ายเงินมา แล้วเป้ได้ส่วนแบ่งด้วยนะสมมุติว่าเครือข่ายที่คุณเว็บที่คุณซื้อไปสมมติคุณ โอ้โห
กำไรเท่าไหร่เนี่ยต้องแบ่งเป้ คือต้องมีหุ้นกัน
เปอร์เซ็นต์ที่เป้ได้คือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อรายนะคะ
เว็บพนันที่เป้มีในมือตอนนี้มากกว่าห้าร้อยเว็บ
เงินหมุนเวียนเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นล้านบาทต่อเดือน
กำไรต่อวันดีกว่าพี่อุ๋ย สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท

อ่านข่าวมากี่ปีคะทำอาชีพนักข่าวมาเนี่ย

รวมกันนี่ได้ถึงกำไรต่อวันของ

คือดูตัวเลขตรงนี้ไม่น่าแปลกใจที่
พวกนี้ทำไมถึงรีดเงินกันถึงขั้นแบบร้อยสี่สิบล้าน
ถึงคุยกันเหมือนเป็นเลขร้อยสี่สิบบาทไง

ต่อเดือนเป็นหมื่นเกือบสองหมื่นล้านต่อวันสามสิบสี่สิบล้านอะ
ทำทั้งชีวิตบางคนยังไม่ได้เลยอะ
ได้ยินชื่อของผู้การแต้มก็ต้องคุยกับผู้การแต้มสิ
ท่านถูกแอบอ้างนี่ยังไงท่านรู้เรื่องหรือเปล่าก่อน

ไปคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
คือผู้การแต้มบอกว่าคนที่รู้จักเป้เคยมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ว่าเคยได้ยินเป้ไปแอบอ้างชื่อผู้การแต้ม
ผู้การแต้มมองว่าการแอบอ้างมันเป็นเรื่องปกติ
คือมันเป็นเรื่องปกติที่คนพวกนี้มันต้องอ้างคนมียศมีตำแหน่งนักการเมืองแหละ
งั้นมันสร้างความเชื่อถือมันสร้างเครดิตไม่ได้ไง
ก็วิธีก็คือเหมือนกับเอาของไปให้เอาอะไรไปให้แล้วก็เอาขอถ่ายรูปหน่อยครับ
แบบนี้แล้วก็เอารูปเหล่านั้นไปแอบอ้าง ผู้มีอิทธิพลบางคนก็รู้อยู่แก่ใจ
แต่สำหรับผู้การแต้มเองขอยืนยันผ่านไทยรัฐนิวส์โชว์ตรงนี้เลยว่า
ไม่มีแน่นอนเพราะผมเกลียดการพนันผมทำงานเพื่อสังคม
และผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ในวงการตำรวจแล้วเพราะฉะนั้น อ้างไปก็ทำอะไรไม่ได้
คือไอ้พวกนี้เวลามันอ้างมันก็จะต้องอ้างคน คนที่มีบารมีมีสี
เพื่อไม่ให้ใครที่เข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องให้มายุ่ง
สองผมทำงานเพื่อสังคมเพื่อให้ความรู้คน อันที่สามผมไม่มีหน้าที่ในวงการตำรวจแล้ว
ใครก็ไม่มาอาศัยเราหรอกนี่เราก็ไม่สามารถจะไปพูดใครได้
นะดังนั้นผมผมเฉยๆพวกนี้มันก็พูดไป
ได้ข่าวคนดังก็เอาไปเกี่ยวไปเกี่ยวหมดนะ
ทีนี้ส่วนประเด็นเรื่องเรียกเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
ผู้การแต้มบอกว่าจับข้อพิรุษได้อย่างหนึ่ง

จริงอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันวางยากันเองแล้วแจ้งตำรวจหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็เข้าไปคุยกับตำรวจกำหนดวงเงินแล้วก็อมเงินกันเอง
เพราะว่าการเรียกรับเงินราคานี้มันสูงผิดปกติ

ผู้การแต้มบอกแบบนี้ คือผู้การแต้มบอกว่าไอ้เงินจำนวนร้อยสี่สิบล้านเนี่ย
มันเรียกเยอะสุดตั้งแต่มีคดีแบบนี้มาเลยนะ
เพราะว่าผู้การจังหวัดชนบุรีเนี่ยถ้าถามในความคิดเห็นของผู้การแต้มนะ
ผู้การแต้มว่าผู้การจังหวัดชนบุรีผิดแน่
เพราะมันชัดเจนตั้งแต่เรื่องการออกหมายการยกเลิกหมาย
และการเอาตัวคนในเว็บพนันเข้าไปเกี่ยวในห้องผู้การ
แต่ผู้การแต้มมองว่าเจ้าของเว็บเนี่ยต้องใหญ่มากนะ
ถึงกล้าทำขนาดนี้ถึงกล้าเล่นระดับผู้บังคับการจังหวัด
แถมผู้การแต้มมองว่าเว็บพนันมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ตำรวจก็รู้อยู่แล้วใช่จะไม่รู้

ปล่อยประละเลยไม่กวาดล้าง

มีผลประโยชน์มากถึงเรียกเงินกันขนาดนี้
ผมว่าท่านสุรเชษฐ์คงจะรู้แล้วล่ะ
เพราะพฤติกรรมบางพฤติกรรมอย่างเช่นการถอนไม้จับ
หรือการอะไรมันบ่งบอกถึงเจตนาทุจริตอยู่แล้ว

เพราะว่ารายรับเนี่ยมันโอ้โหเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
มันเป็นพนันออนไลน์อย่าลืมว่าพนันออนไลน์เนี่ยมัน

แล้วไม่รู้มีกี่หัวกี่หัวกี่เว็บกี่เว็บใช่ไหม
แล้วมีทั้งมีลูกขายที่เมียนมาร์มีในไทยจังหวัดไหนอีก
มันกว้างขวางมากจริงนะคะ
เหมือนบ่อนที่ว่าแอบไปเปิดตรงนั้นแอบไปเปิดตรงนี้คืนนึงเปิดได้แค่สี่ห้าชั่วโมง

แปลว่าต้องขยายผลให้หมดเลยนะว่ามันมีการเรียกรับเงินแบบนี้
จากจุดไหนตรงไหนหน่วยไหนยังไงอีกหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงพวกธุรกิจสีเทาหรือว่าบ่อนพนันออนไลน์
พนันออนไลน์เนี่ยต้องนึกถึงคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

ออกมาแฉขบวนการเหล่านี้มาตลอดนะฮะ
คุณชูวิทย์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
เรื่องขบวนการเว็บพนันออนไลน์ของในเป้ที่ถูก
คุณชูวิทย์บอกว่าไอ้ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้จับตาดูให้ดี
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นการแซะเก้าอี้
ผบตรคนใหม่ ที่กำลังจะมีการพิจารณากันใน

เพราะถือว่าเหลือเวลาอีกไม่นานที่จะมีการ
ผลัดเปลี่ยนตำแหน่งทุกคนเนี่ยก็ต้องแสดงผลงาน โดยเกมนี้ก็เลยใช้ผู้
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเข้ามาเป็นหมากตัวหนึ่งที่มีคนใหญ่กว่า
แล้วก็รู้เรื่องมากกว่าเป็นคนเดินเรื่อง คุณชูวิทย์บอกว่าคนที่แข่งกันทำ
ผลงานในฐานะแคนดิเดตพบตรมีทั้งบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล แล้วก็มีรองผบตรคนอื่นๆอีกนะฮะซึ่งก็ต้องแข่ง
สร้างผลงานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติในช่วงการแต่งตั้งโยกย้าย
ด้วยความรักและเคารพ ตำรวจทุกคน ตำรวจดีๆมีอีกเยอะครับ
การแข่งแย่งการต่อสู้ ตำแหน่ง ก็เป็นเรื่องปกติแต่การต่อสู้แข่งแย่งตำแหน่ง
เพื่อไปหาผลประโยชน์อันนี้สิครับผิด ส่วนไอ้วลีเด็ดที่ในเป้บอกว่าเข้าไป

ผู้การจังหวัดแล้วก็บอกว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่ก็ให้เป้เขียนมาเนี่ย
เรื่องนี้นะฮะ คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ขอแสดงความเห็นว่า จะเป็นการร่างบทมาก่อน
หรือผู้การจะเป็นคนพูดเองจริงหรือไม่อย่างไรแต่การที่ในเป้มาแจ้งความตำรวจ ถือว่าเป็น
เรื่องที่น่าประหลาดใจ เพราะถ้าโจรไม่ได้ถูกบีบมากเกินไปคงไม่กล้าแจ้งความ
ขณะเดียวกันคุณชูวิทย์บอกว่าส่วนตัวเนี่ยรู้มากกว่านั้นอีก แต่พูดตรงๆเลยว่าไม่อยาก อุ้ย
จะยุ่ง เพราะไม่ใช่ศึกของตัวเอง
จ่ายจ่ายมาก ก็ถูกบีบมากขึ้น อาจจะไปข่มขู่พ่อไปข่มขู่เมีย ไปข่มขู่ธุรกิจ หรืออาจจะแบบว่าเข้าไปมีขอมี
หุ้นลมด้วย ขอทรัพย์สินด้วย เงินจำนวนตั้งร้อยสี่สิบล้านก็คงจะมากโขอยู่ ถ้าเกิด ไม่มาก

ยอมมาเป็นผู้เสียหายมาแจ้งความตำรวจเหรอ?
ทีนี้ถ้าจะเทียบเคียงกรณีนี้นะฮะ
คดีนี้กับเรื่องอื่นอย่างที่คุณชูวิทย์เคยเปิดเผย
เคยแฉมาอย่างเคสของสารวัตรสัวใช่ไหม

หรือการจ่ายสวยให้กับธุรกิจผิดกฎหมาย

เส้นทางการเงินต่างเนี่ยจะเป็นยังไง
คุณชูวิทย์บอกว่ายังไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันนะ
ว่าไปจ่ายให้ตำรวจระดับไหนไล่ไปถึงระดับไหน
ขึ้นลงลงขึ้นบนลงล่างอะไรยังไง
เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยไปถามบิ๊กโจ๊กเองดีกว่า
ว่าเรื่องนี้ต้องไปถามรองโจ๊กถามบิ๊กโจ๊กดีกว่า
ผมก็เพียงแต่ว่าพอจะรู้ข้อมูลบางอย่างนะครับ
ข้อมูลสำคัญสำคัญผมว่าต้องไปถามบิ๊กโจ๊กดูครับ
นี่มีไม่กี่เรื่องนะที่คุณชูวิทย์จะบอกว่าให้ไปถามคนอื่นดีกว่า

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นตัวละครสำคัญเนี่ยมันคือในบอยนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะเข้ามอบตัว ความจริงบอกจะเข้ามาวันนี้นะ
จะมามอบตัวเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังไม่มานะครับ
โจ๊กท่านบอกว่า กำลังประสานงานอยู่ในบอยเนี่ย
จะมามอบตัวคือบอยเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่า
อยเป็นผู้เจรจาเป็นนักเคลียร์หน้าเสือ
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ต้องหาถือว่าเป็นตัวละครสำคัญ
เป็นคีย์สำคัญวงการตำรวจภาคตะวันออกเนี่ยรู้จักบอยดี
ทั้งภาคเลยเหรอคะ ใช่ตั้งแต่สมัยหลงจู้สมชายอะ
จำได้ไหมคุณชูวิทย์บอก อุ้ยย้อนกลับไปไกลเลยนะ
จะรู้จักกันดีบอยเป็นคนที่มีทรัพย์สินมาก
คิดว่าถ้ามีการมอบตัวน่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลง
ภาคธุรกิจสีเทาของฝั่งทางภาคตะวันออก
เพราะบอยมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคน
อยมีบทบาทมากในการรีดเงินสีเทาต่าง
แล้วมีความเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าบอยเนี่ย
น่าจะมีเส้นสายมากกว่าต้น
ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการรีดทรัพย์ในเป้

บอยเป็นมือเคลียร์มือหน้าเสือมือประสานงาน
ใครมีคดีใครมีอะไร
นะบอยก็จะได้มีค่าฮิ้วมีค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เว็บพนันเนี่ยแต่ละเว็บเนี่ย
มีรายได้มากนะครับ
แต่ลายนี้เนี่ยจะมีเอาทั้งลายระยะยาว
มีรายเดือนด้วยมีหุ้นลมด้วย
ไปบีบพ่อนะไอ้เป้

เพื่อจะได้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คุณชูวิทย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะฮะที่เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์เนี่ยจะมีรายได้มาก อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นพอมีรายได้มากมันก็เป็นเรื่องของความรักที่มันต้องจ่ายกันมาก อืม อ๋อรายได้เยอะมากก็ยิ่งรักมากเงี้ยเหรอคะ ถ้าคุณอยากให้ธุรกิจสีเทาของคุณเนี่ยมันเดินหน้าต่อไป